คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปนะคะว่ามีผู้ปกครองของเด็กผู้ชายสี่คนเขาไปร้องผ่านเพจดัง
บอกว่าถูกพระรูปหนึ่งหลอกหลอกว่าจะพาเด็กเหล่านี้ไปบวชเป็นสามเณร
ภาคฤดูร้อนที่วัดดังย่านภาษีเจริญแต่ปรากฏว่าพระรูปนี้ไปปลงผมให้เด็กเสร็จสับเลยที่บ้าน
พาไปบอกจะพาไปวัดไม่ถึงวัดไปแวะห้องเช่าแถวหมอชิด
เปิดห้องพาเด็กเข้าไปในห้องแล้วก็โอ้โหลวนลามอนาจารย์
เด็กเหล่านี้ค่ะจนเด็กเขาหนีออกมาได้
พลเมืองดีแถวนั้นช่วยเขาก็มาบอกผู้ปกครอง
ผู้ปกครองตอนที่ให้ไปกับพระก็ด้วยความไว้ใจไง

มีหนึ่งในผู้ปกครองที่เขารู้จักกับพระ
คิดว่าเออน่าจะถึงวัดน่าจะบวชกันเรียบร้อย
แล้วเด็กโอ้โหขวัญนี้ดีฟอร์เจอกับเหตุการณ์แบบนี้
อายุเพิ่งสิบกว่าขวบอะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยนายเตชะทับทองที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยเด็กผู้ชายทั้งสี่คนนะคะรวมถึงผู้ปกครองเขาไป
สนประชาชื่นแจ้งความนะคะจะเอาผิดกับพระรูปนี้นะคะ
พระรูปนี้เนี่ยก่อเหตุเมื่อสิบเมษายนที่ผ่านมา
ปลงผมให้เด็กเขาเมื่อวันที่เก้าเมษายนเนี่ยค่ะแล้วก็มาเกาะเหตุนี้
หนึ่งในผู้ปกครองเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าหลานอายุ สิบเอ็ด
เขารับอุปการะเอาไว้เพราะว่าพ่อแม่ของหลาน

เมษายนมีญาติมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีพระรูปหนึ่งนะ
มาพาลูกหลานที่บ้านไปบวช
ที่วัดปากน้ำพาศรีเจริญ
หลานก็อยากจะบวชคือบวชกับเพื่อน

ทางผู้ปกครองก็บอกเออเรื่องดีสนับสนุน
เพื่อนบ้านที่รู้จักกับพระสงฆ์รูปนี้
ก็เป็นป้าของเด็กอีกคน

เขาก็พาพระมาที่บ้าน
เขาก็เห็นว่ารู้จักกันก็ไว้ใจ
พระเขาก็ปลงผมให้อะไรเหล่านี้
เสร็จสับทุกอย่างเรียบร้อยทำให้ที่บ้านเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
พอพาออกจากบ้านไปปุ๊บเนี่ย
ไม่ถึงวัดนะคะคุณผู้ชมก็ไปแวะพัก
ห้องพักรายวันแถวหมอชิดลวนลาม

จนเด็กเขาขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านสะดวกซื้อหน้าวัดนะคะ
แล้วก็ต้องเนี่ยเด็กเขาก็มาฟ้องผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็ต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะ
พ่อหนูก็จะบวชเอ้าถ้างั้นไม่เป็นไรลูกถ้าหนูจะบวช
ถ้าไปก็พี่พี่เนี่ยพอให้ไปไปเถอะลูก
เพราะว่าป้าเขาน่ะป้าเขามาชวนไปบวช
พอตกตอนเย็น มารวมตัวกันที่บ้านก็เรียกญาติผู้ใหญ่มา
เอามาคลิปผม เอาคนนั้นมาคนนี้มาก็มาอุ้มพระตรงพระไตรและอนุโมทนาไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็เห็นว่าป้าเขามาชักนำเพราะว่าป้าเขาว่าเป็นป้าแท้ ป้าคนนี้
เป็นป้าแท้เราก็ไว้ใจไงไว้ใจป้าเขาเพราะว่าป้าเขาอยู่วัดมานานแล้ว
มีแต่ป้าน่ะไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แต่ญาติผู้ใหญ่ไม่มีใครไปเลยเขาไม่ได้บอกให้ไปอะ
วันที่เก้านั้นเขาบอกว่าเอาไปแล้วคืนนี้
แล้ววันที่สิบสองเขาจะมารับลุงและรับญาติโยมเนี่ยไปที่วัด
ไปให้เข้าพิธีบวชกับเขาเอาลูกหลานไปบวชเนี่ย
เขาจะญาติผู้ใหญ่ไปถ้าญาติผู้ใหญ่ไม่ไปก็ไปบวชไม่ได้

เดี๋ยวบางท่านฟังแล้วเอ๊ะทำไมปล่อยลูกหลานไปกับใคร
โดยไม่ไปดูแลลูกจะไปบวชเนรอะไรอย่างนี้
คือหลอกว่าพาไปก่อน
เดี๋ยววันที่สิบสองกลับมาเนี่ยพาไปวันที่เก้า
วันที่สิบสองจะกลับมารับไปวัดไปทำพิธีบวช

คนที่แนะนำพระรูปนี้มาก็เป็นป้าของเด็กคนหนึ่ง

เนี่ยค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะคุยกับป้าคนนี้นะคะ

นี่ค่ะคือคนที่เราเบลอหน้าไว้นะ
พยายามเดินตามจะคุยเพราะว่าเขาไปที่สนประชาชื่นด้วยนะคะ
คุณป้าคนนี้ทีมข่าวพยายามที่จะไปถามข้อมูลเนี่ยค่ะ

แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าก็มีข้อมูลมาว่า

เขารู้จักเป็นการส่วนตัวกับพระสงฆ์รูปนี้มานานแล้ว

หลังจากที่ไปปฏิบัติธรรม
ที่วัดชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
นี้ไหมครับว่าเขามีพฤติกรรมยังไง แล้วคุณพี่แล้วขณะนี้คือเราติดต่อพระรูปนี้ได้หรือยังครับ
เพราะว่าคุณป้าเป็นคนนำพาพระรูปนี้มา

หลานของเพื่อนบ้านเขารู้จักก็โดนไปด้วย

ในเมื่อคุณป้าไม่ตอบคำถามอะไร

หอพักแถวแถวหมอชิดนะคะที่พระรูปนี้พาเด็กๆผู้ชายทั้งสี่คนไปพักแล้วก็ล่วงละเมิดเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะ เป็นตึกสามชั้นอยู่บริเวณถนนกำแพงเพชรสอง อืม
หน้าอาคารก็เนี่ยค่ะมีเคาน์เตอร์ให้บริการมีป้ายบอกด้วย
เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเข้าห้ามใช้บริการ
เขาก็มีใบอนุญาตอะไรถูกต้องแต่เด็กกลุ่มนี้เขาก็อายุไม่ถึงสิบแปดนะ
ถึงสิบสี่ เนี่ยก็ปล่อยเข้าไปนะคะ
แต่มากับพระ อืมทีมข่าวก็เลยถามเจ้าของหอพักนะคะ
เจ้าของหอพักบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยเคยมาแล้วสามครั้งค่ะ
เอาเหรอ ครับ เคยมาแล้ว
แล้วก็เก้าเมษายนที่ผ่านมาสองทุ่มพระรูปนี้นั่งแท็กซี่มาพร้อมกับเด็กผู้ชายสี่คน
ก็มาติดต่อขอเข้าพักอ้างว่าเดี๋ยวจะพาเด็กไปบวชครับ
เด็กเขาก็ไม่ได้แสดงอาการผิดปกติอะไรเจ้าของหอพักก็ไม่รู้เห็นมากับพระก็เออไว้ใจ
ก็เปิดห้องให้ ใช่เนี่ยค่ะก็พักที่ห้องหนึ่งหนึ่ง เด็กมากับผู้ใหญ่
พอตีสี่เด็กกับพระเดินออกมาจากห้องเจ้าของหอพักบอกว่าเด็กก็ไม่แสดงอาการผิดปกติ
แต่พระเนี่ยรีบมากเหมือนกับรีบเดินออกไปแบบเร็วมากอะค่ะ
เจ้าของหอพักบอกเพิ่งรู้ว่าพระมาก่อเหตุแบบนี้ไม่คิดเลยว่าพระจะมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้

ปกติก็ไม่ให้เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าพัก
แต่นี่เห็นว่าก็มากับพระ
ไม่บ่อยเป็นหนที่สามเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้เคยพาเด็กมาพักด้วย ไม่มีไม่มีไม่มีถ้ามีเนี่ยผมก็คงจะต้องถามกันบ้างล่ะในเรื่องที่มันผิดสังเกตหรือว่าหรือว่าจะมีพฤติกรรมที่มันบ่งบอกว่า
จะมีการมีอะไรกับเด็กนี่นะผมไม่เชื่อเลยว่ามันจะมีอะไรกัน
กลางคืนอะกลางคืนมันจะเงียบหน่อยถ้ามันมีเสียงเตียงเสียงอะไรที่ดัง
มันมีลักษณะแบบ ทำอะไรกันแล้วแต่เนี่ยมันจะต้องมีเสียงดังบ้างอะ
แล้วมันใกล้ห้องนี้ ไม่มีใครก็อยากมาพักหรอก
พระเอไม่มีไม่มีคงไม่คงไม่มีใครคิดอย่างนี้หรอก
แต่ว่ามีคนก็ถามเขาถามเด็กเดี๋ยวข้อมูลไม่ชัด
เพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนรับ
แต่ว่าเวลาออกเนี่ยผมถามเพราะว่าผมมาเข้างานตอนตีสอง
ผมก็ถามเด็กว่า น้องไปไหนเพราะมันออกไปตอนตีสี่กว่า
ไอ้น้องประมาณตีสี่ตีห้าน้องมันก็บอกว่าไปบวช

มันบอกไว้บอกบวชน้องบอกว่าบวชที่
เอองั้นก็ถ้าวัดก็เดี๋ยวไปแท็กซี่เลย

หมายถึงว่าเด็กสี่คนเดินออกมา
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะคุยคึกคักอะไรกันดีดี
ไม่มีไม่มีหน้าเศร้าไม่มีไม่มีหน้าเศร้าของเด็กทั้งสี่คน
แล้วเด็กที่นั่นก็ไม่ได้มี
เหมือนไม่ตกกระใจไม่อะไรทั้งนั้นเลย

แล้วพระองค์นี้ดูแล้วทางแล้วมันก็เป็นแมนอะ

เพราะจริงแล้วเนี่ยแค่เด็กอายุสิบแปดปี
เราเห็นปุ๊บเราเช็คเลยเด็กมีบัตรขนาดไหนเนี่ย

เพราะเราจะบอกคนงานทุกคนเลยว่า
ถ้าเด็กอายุสิบแปดปีไม่ให้เข้าและด่าอีกต่างหาก

ถ้าไม่ให้เขาพักมันมันเหมือนกับผู้หญิงอะ

เด็กอายุน้อยมาเนี่ยผมก็ต้องให้พักนะ

แต่ต้องคนเดียวนะแต่ต้องคนเดียว
เพราะมันตกรถมาจะไปนอนที่ไหนอะ

เด็กสองคนผู้หญิงมาเนี่ยเราให้พัก
แต่ถ้ามาผู้หญิงกับผู้ชายมาพักกันไม่พัก
แล้วเราถามเลยว่าถ้าเกิดเด็กอายุก่อนสิบแปดเนี่ย

สองคนอีกคนอยู่ไหนอีกคนเป็นผู้ชายไม่ให้พักกลับไปเลย
คือในมุมของทางโรงแรมหรือว่าหอพักห้องพักแห่งนี้

ของเขาไม่มีทางที่จะมาให้เด็กวัยรุ่นหญิงชายมามั่วสุมทางเพศ
มาทำเรื่องไม่ดีไม่งามอะไรเนี่ย
แต่ทีนี้ถ้าผู้ใหญ่มากับเด็กเขาก็ไม่รู้ไง
เขาก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่มากับเด็กแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติไง
คุณภาคภูมิแต่มีชาวบ้านในพื้นที่นะ

ก็ให้คนอายุต่ำกว่า สิบแปด เข้าพักมั่วสุมกันบ่อย

ใช่มีชาวบ้านบอกทีมข่าวของเราอะค่ะ
แต่ว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยมีชาวบ้านเขาเห็นว่าพระรูปนี้นั่งแท็กซี่เข้ามา

แต่เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าที่เนี่ย
มีเด็กนักเรียนมีเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้าพักอยู่บ่อย

นี่คือจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบมาให้ใช่ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุที่พระล่อลวงเด็กสี่คนนะครับ

ออกจากห้องพักหอพักแห่งนี้ที่ย่านหมอชิดตอนตีสี่เนี่ย

แถวหน้าวัดแล้วก็ขอให้คนช่วย

คนมาเห็นเอ๊ะอะไรก็เลยโทรหาผู้ปกครองให้

แต่ดูจุดนี้ก่อนนี่เป็นร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ปากทางเข้าวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
เราไปสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อคนที่ช่วยเหลือเด็กทั้งสี่คนวันที่เจอเลยนะครับ
เด็กมาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือหลังนี้ออกมาเขาก็ช่วยโทรหาผู้ปกครองอะไรให้เนี่ย
แต่พนักงานเขาไม่ขอให้ข้อมูลคุณเขียนมาสอน
คือบอกว่ายังไงช่วยถามทางบริษัทก่อนก็แล้วกัน
ต้นสังกัดเขาก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลไปโดยภารการนะครับ
ทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังต้นสังกัดของร้านสะดวกซื้อที่พนักงานทำงานอยู่
เพราะเห็นว่านี่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมนะพลเมืองดี

แต่ทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทบอกว่าก็ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลเหมือนกัน
เพราะก็เกรงว่าเดี๋ยวพนักงานคนนี้จะมีอันตรายตามมาหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรนะครับ
เราก็พยายามตรวจสอบให้นะครับ
ส่วนเรื่องของวัดที่ถูกพาดพิงนะครับ
เราติดต่อสอบถามไปยังพระครูพิสารสังคพินิษฐ์
ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
นำภาพของพระสงฆ์ที่ก่อเหตุไปให้ท่านดู
พระครูท่านบอกว่าไม่รู้จักเลย
ไม่เคยเห็นพระรูปนี้มาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเลย
ส่วนประเด็นที่ว่าพระรูปดังกล่าวไปอ้างกับผู้ปกครองเด็ก
ว่าจะพามาบวชเนรที่วัดปากน้ำนั้น
ทางวัดปากน้ำภาษีเจริญยืนยันว่า
ไม่เคยจัดกิจกรรมบวชสมเนรภาคฤดูร้อนเป็นการเฉพาะ
แต่วัดถามว่าเปิดให้มีการบวชเนรไหม

แต่ต้องมีผู้ปกครองเดินทางมาด้วย
ส่วนมาตรการในการจะป้องกันไม่ให้คนแอบอ้าง
เอาชื่อของวัดไปอ้างในทางเสียหาย
ทางวัดปากน้ำภาษีเจริญบอกว่า
มันก็ไม่รู้ว่าจะสามารถป้องกันได้ยังไง

ใช่ก็ไปอ้างได้ตลอดนะครับ
เพราะว่าวัดก็เป็นสถานที่เปิด

ไม่รู้จักพระพระพุทธิพงศ์เพราะว่าปกติวัดปากน้ำเป็นวัดเปิด ใครมาก็ได้ดูสิเนี่ยคนมา ทั้งพระทั้งโยม

ก็เป็นร้อยร้อยแล้วก็วัดปากน้ำก็เด็กเยอะมากันทั้งวันแต่ส่วนว่า
อะไรเขาก็น่าจะรับผิดชอบตรงนั้น เราเราไม่ไม่ไปรู้เขาได้ว่าเขาพาใครมาอะไรมาอะไรอย่างนั้นไม่มีไม่มีไม่มี
ภาคฤดูร้อนไม่มีแน่นอน แล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ไม่มี

วัดเราเป็นวัดเปิดใครมาก็ได้

ต้องสอบถามต้องมีผู้ปกครองอะไรมา
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาบวชจะบวชให้ไม่ใช่หรอก
บวชเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองรับรอง
ก็เนี่ยจริงไม่ใช่อยู่ดีพระไปรับมาจากบ้าน

เขาก็เลยหลอกผู้ปกครองของเด็กไง
เดี๋ยวพาไปก่อนไปเตรียมตัวก่อนวันสองวัน

นะครับเราก็ถามข้อมูลจากชาวบ้าน
นะเพราะว่าทางวัดท่านบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นเลยพระรูปนี้นะครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าเมื่อวันที่สิบเมษายนเนี่ย
พระรูปนี้นั่งรถแท็กซี่มาพร้อมกับเด็กผู้ชายสี่คน
แต่เด็กทั้งสี่คนก็ ไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีอาการหวาดระแวง

แต่ว่าจากข้อมูลของเด็กเนี่ยคือบอกพอเข้าไปในวัดแล้วก็หนีออกมา
นะครับ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นพระรูปนี้
เดินทางมาที่วัดปากน้ำพาศรีเจริญจริง

แต่ไม่รู้ว่าได้รับอนุญาตจากพระที่ปกครองวัดหรือเปล่า
หรือว่ามาอยู่เองหรือว่ามาอยู่กับพระรูปไหนอะไรยังไง

เราก็พยายามติดต่อไปยังพระรูปที่ก่อเหตุ
ที่ถูกกล่าวหานะตอนนี้ถูกกล่าวหาอยู่เนี่ยแหละ
มีเบอร์โทรศัพท์ตามที่ญาติเขาให้